ส่วนที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ได้สั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ให้แนวทางกับนักศึกษามุสลิมที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศ
ให้กลับมาทำประโยชน์ให้กับประเทศ
พร้อมทั้งจับตานักศึกษาบางกลุ่มที่มีแนวคิดในการแบ่งแยกดินแดนครับ
ผลเอกทวีปเดชนิยมนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเปิดเผย
ภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง
ได้หารือถึงการติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษามุสลิม
เดินทางไปศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศ
ขณะนี้มีจำนวนประมาณ สี่พันถึงห้าพัน คน
กระจายกันไปเรียนที่ประเทศอินโดนีเซียอียิปต์และปากีสถาน
พบว่ามีบางกลุ่มมีแนวคิดแบ่งแยกดินแดนประมาณ ร้อย คนเท่านั้น
แต่ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่มีแนวคิดไปรวมกับกลุ่มไอซิส
ทำให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งให้ตั้งคณะกรรมการประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในหลายด้าน
เพื่อหาแนวทางให้นักศึกษามุสลิมที่ไปเรียนต่างประเทศ
นำความรู้มาทำประโยชน์ให้กับประเทศ
ต่อไปนี้คณะกรรมการจะต้องพิจารณานักศึกษา
ที่จะไปเรียนในต่างประเทศให้รอบด้าน
ว่าแต่ละคนต้องการศึกษาในหลักวิชาการใด
หากต้องการศึกษาและมีงานทำก็จะพิจารณาเป็นรายบุคคล